มีต่อเลยค่ะเรื่องของครูตีเด็กค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดสุราธานีนะคะ
แม่ของเด็กอายุแค่สิบขวบเองอยู่ปห้าเป็นเด็กผู้ชาย
เขาบอกว่าลูกเนี่ยไม่ทำการบ้านแล้วก็ถูกครูตีทำโทษจนเป็นแผลที่ก้นแบบนี้
บอกตอนแรกลูกก็ไม่กล้าบอกแม่เห็นแม่ก็เลยถาม
ลูกก็เลยสุดท้ายก็บอกแม่ว่าครูตี
แม่บอกว่าจากเรื่องนี้คุยกับทางผู้มนุยการโรงเรียนแล้ว
ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเยียวยาให้
ผ่านไปสักพักนึงแล้วยังเงียบอยู่เลย
แม่เลยบอกว่างั้นแม่ก็ต้องแจ้งความแล้วแหละ
จะเอาผิดครูที่ทำโทษนักเรียนขนาดนี้นะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปพบกับคุณแม่นะคะ
คุณแม่อุมาพรจันสุวรรณอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสุราธานี
แม่ของเด็กผู้ชายอายุสิบขวบนักเรียนชั้นป ห้า
โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลคลองพาค่ะ
ตอนที่นักข่าวของเราไปคุยนี่ลูกก็อยู่นะคะ
น้องเองก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าถูกครูตี
ถูกครูตีพร้อมกับเพื่อนเนี่ยยกห้องเลยนะสามสิบคน
เป็นคาบเรียนวิชาภาษาไทยเมื่ออังคารที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา
สาเหตุก็คือคาบที่แล้ว
คุณครูที่สอนวิชาภาษาไทยสั่งการบ้านเอาไว้
แล้วปรากฏว่าพอมาเรียนอีกคาบนึงเป็นครูอีกคนนึงมาสอนแทน
เด็กก็เลยเข้าใจว่าอ๋อไม่ต้องทำส่งมั้ง
เพราะครูคนที่มาสอนแทนเนี่ยก็คงไม่รู้ว่าเด็ก
ต้องทำการบ้านจากครูคนเก่าครูคนเดิมอะไรแบบนี้
แต่ปรากฏว่าเด็กก็เลยไม่ทำการบ้านมาส่งครูก็เลยทำโทษ
วิ่งรอบสนามสิบรอบ แล้วก็ตีใช้ไม้หวายตีอะค่ะ อืม
คนละสามครั้งเนี่ยค่ะ
เรียนกับครู อีกคนนึงซึ่งไม่ได้ทำการบ้าน
พอมาอีกวันหนึ่งแล้วซึ่งคุณครูตี ตีกี่ครั้งอะคะ หมายถึงว่าทุกทั้งห้องเลย สามครั้ง
ซึ่งแม่ของน้องก็บอกว่าตอนแรกลูกไม่บอกค่ะ
แต่แม่สังเกตเห็นตอนที่ลูกอาบน้ำ
สุดท้ายลูกชายก็เลยยอมบอกว่าถูกครูตี
วันนี้พาลูกชายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
นำเอกสารจากโรงพยาบาลไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วด้วยนะคะที่สภ.ท่าชนะ
แล้วก็แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบเรื่องนี้แล้ว
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายหลังถูกครูตีลงโทษ

เพราะว่าอยากจะให้สังคมรับรู้ถึงการกระทำของครูประจำวิชาภาษาไทยคนนี้
หลังจากนั้นเนี่ยผู้มนุยการโรงเรียนติดต่อไปนะคะ

เดี๋ยวทางโรงเรียนจะชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินเยียวยาสองหมื่นบาท

คุณครูที่ตีลูกชายก็ติดต่อกลับมาว่าไม่มีเงินเยียวยาให้

แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณครูต้องลงโทษขนาดนี้ค่ะ

อยากให้ตรวจสอบดูว่าคุณครูทำโทษน้องเกินกว่าเหตุไปไหมคะรุนแรงไปไหมคะ
สำหรับพ่อแม่ดูว่ามันรุนแรงเกินไปค่ะ
สำหรับพ่อแม่ทุกคนถ้าเห็นลูกกลับมาโรงเรียนในสภาพอย่างนี้นะคะรับไม่ได้ค่ะ

ก็โกรธมากเลยค่ะทำใจไม่ได้เลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเยียวยาให้น้องแต่ก่อนนี้ผอเขารับปากแล้วค่ะ
ประมาณสิบกว่าคนนะคะเขารับปากบอกว่าเขาจะเยียวยาให้น้อง
ขอให้ลบเฟสที่ลงคุณแม่ก็ลบให้แล้วค่ะ แต่เขาไม่ทำตามคำพูดค่ะ
จริงแล้วก็คือคุณแม่บอกว่าไม่อยากจะให้คุณครูไปลงโทษเด็กนักเรียน
แบบนี้อีกกับเด็กคนอื่นก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กก็เลยเอาเรื่องคุณแม่ก็เลยบอกว่า
หลังจากนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบพฤติกรรมของครูคนดังกล่าวด้วยนะคะ
คือผมว่าการตีเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยรับได้
ประมาณหนึ่งสมเหตุสมผล อืม ค่ะใช่ถ้าตีอย่างมีเหตุผลตีแบบพอเหมาะพอควร
แล้วเวลาดุด่าถ้ามันแรงเกินไปมันโอ้ยฝังอยู่ในใจเด็กอันนี้ก็ไม่ควร นะคะ อ่าครับ